อีกหนึ่งข่าวที่สร้างความฮือฮาต้องบอกว่ามาพร้อมกับกำลังใจที่ยิ่งใหญ่
ก็คือข่าวการตั้งคันของคุณแม่ชมพู่อารยานั่นเอง

แต่ที่ลุ้นไปกว่านั้นก็คือส่งผลไปถึงเพื่อนนักแสดงรุ่นเดียวกัน
อย่างคุณนุ่นวรนุษย์นี่แหละ

ทำไมทำไมแต่งก็แต่งก่อน
ทำไมยังไม่มีทายาทออกมาสักที
ล่าสุดเลยนะคะสาวนุ่นก็ออกมาแสดงความยินดีกับข่าวดีของสาวชมพู่ด้วย
พร้อมทั้งเผยเลยว่าไม่ได้รู้สึกกดดันที่หลายคนยังคงจับตามองเรื่องของการปั๊มทายาทของเธอ

โดยเธอให้เหตุผลว่าตัวเองมีเป้าหมายหลักก็คือการทำงานในวงการบันเทิง
รวมถึงเดินหน้าลุยธุรกิจอย่างเต็มตัว
ซึ่งชีวิตคู่ของเธอตอนนี้เธอบอกว่าเธอมีความสุขดีอยู่แล้วค่ะ

ก็ยังทำงานแล้วก็ยังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเหมือนเดิมค่ะ
ก็ต้องขอบคุณนะคะที่ทุกคนแบบให้ความสนใจแล้วก็อยากติดตามว่าเมื่อไหร่จะมีหรือยังไงอะไรอย่างนี้
แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คืออยากให้ขึ้นอยู่กับที่ตัวนุ่นเองกับตัวคุณตอสเองมากกว่าค่ะ
ตอนนี้ก็ขอลุยเรื่องธุรกิจก่อนค่ะ
ถ้าเกิดมีเดี๋ยวบอกนะคะเบื่อไหมคำถามนี้คำตอบ
คือทุกวันนี้เนี่ยจริงแล้วมันก็ไม่ได้อยู่กันสองคน
คือมันมีทั้งเพื่อนนุ่นเพื่อนตอส
คือมันใช้ชีวิตอย่างแบบกลมเหมือนคนทั่วไปที่เขาใช้ชีวิตกัน